ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมและทั้งสองท่านไปชมคลิปคลิปหนึ่ง
คนในสังคมออนไลน์กำลังแห่แชร์กันแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กัน
เป็นคลิปที่ผู้ใหญ่สองคนไปสอนให้เด็กเพียงห้าขวบ
ขโมยโทรศัพท์มือถือในร้านแห่งหนึ่งนะฮะไปชมคลิปนี้พร้อมกันก่อนครับ
นี่แหละครับเป็นคลิปที่ตอนนี้คนกำลังแห่แชร์
กันแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากครับคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนั้น
เป็นแฟนเพจเฟซบุ๊คชื่อดังยูไลค์คลิปเด็ด
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดปรากฏภาพเนี่ยหญิงสวมเสื้อสีขาวแดง
กำลังพูดคุยกันกับพนักงานขายอยู่ที่หน้าร้านนะครับ
ขณะที่หญิงสาวสวมหมวกแล้วก็เสื้อลายทางสีขาวดำ
ยืนอยู่กับเด็กชายวัยห้าถึงหกขวบเท่านั้นเองนี่

กำลังทำท่าทีเลือกซื้อสินค้าอยู่จากนั้นเนี่ย
เดินไปที่เคาน์เตอร์ขโมยโทรศัพท์มือถือขณะที่คลิปนี้
มีผู้ชมกว่า ห้าแสนคนแล้ว
พร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมที่แหม่ไม่เหมาะสม

นะฮะแล้วก็ฝากน้องหนูว่าไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของไทยรัฐทีวีก็ตรวจสอบไป
เพราะว่าเหตุการณ์ในคลิปนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ
แต่ว่าเกิดขึ้นในกรุงฮานอยของเวียดนามครับ
เหตุการณ์เกิดวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับ
รายงานจากเว็บไซต์สำนักข่าวของเวียดนาม

ลูกจ้างของร้านที่ถูกขโมยเนี่ยนะครับ
เป็นผู้นำคลิปนี้ไปโพสต์ในสังคมออนไลน์
รวมถึงไปแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อติดตามหาคนร้ายกลุ่มนี้แล้วครับ